เจ้าของห้องเช่าแบบโอ้โหกุมขมับเลยน้องคิง
ปล่อยห้องให้เช่าสามีพระยาคู่นึงเช่าห้องเงินก็ไม่จ่ายค้างค่ะ
เช่าหนีไปและสภาพห้องเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้

เจอกับห้องเช่าของตัวเองตาม
หาคนหายชื่อเมทัศน์

เอาไว้ถังขยะอยู่ห่าง

นะคะอยู่ถนนหัวพงซอย

ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ขยะเต็มเลยค่ะกลิ่นนี่
โอ้โหเน่าเหม็นเลยนะคะพัดลม
เยินเชียว ทิ้งเก้าอี้ ครับ

หน้า อันนี้พัดลมที่ทิ้งไว้

ว่างงเลยไม่เคยเจอแบบนี้
มาก่อนคนเช่าเป็นสองผัวเมีย
ค่ะเคยล็อกห้องนานสามเดือน

โชยเลยส่งไลน์ไปบอกบอก

หายนะผู้เช่านิ่งเงียบ
เฉยไม่ตอบไลน์ค่ะตอนนี้

ไม่ต้องแล้วไม่ต้องกลับมา

แล้วแค่อยากกลับมาอีก ไม่ไม่

เดี๋ยวนี้
เขาค้างค่าเช่าแล้วนี้

ค่ะ พ่อก็เลยเปิดห้อง

อย่างที่เห็นค่ะ สภาพห้องเป็นไงช่วยอธิบาย

เหม็นเน่าเลยค่ะ อืม
ใช่ ตอนนั้นแล้วเราทำไง
ก็เลยบอก

เราจะขอแจ้งความนะว่าคุณทำห้องเราเสียหายแต่เขาก็เฉย
เราส่งแชทเมสเซนเจอร์ไปสัญญาณติดต่อแล้ว ค่ะเขาไม่ตอบเลยเขานิ่งอย่างเดียว ล่าสุดนะคะ

ทำความสะอาดห้องก็เสียค่าทำความสะอาด
ไปอีกห้าร้อยแต่ประเด็นที่

สะอาดยังมึนเลยบอกไม่เคยเจออะไรแบบนี้

การทำนะตัวฝ่าย
ชายเขาทำงานห้องจ่ายยาโรงพยา

ทำงานโรงพยาบาลเนี่ยสุขลักษณะอนามัยสำคัญ
นั่นน่ะสิส่วนตัวฝ่ายหญิง
ทำงานโรงงานรูป

จาดีดูเหมือนคนสะอาด อ๋อดู
เหมือนนะ ดูเหมือนสะอาดไม่คิดว่า

อย่านะอย่าไปทำแบบนี้
กับห้องอื่นอีกเลยโปรดเห็น

ยุคนี้ ยิ่งแพงอยู่ด้วย ใช่ค่ะอืม